ของหนุ่มจังหวัดเลยคนนี้หน่อยเขาเลี้ยงตัวอ้นขายคุณผู้ชมสร้างรายได้เขาบอกว่าต่อเดือนนะ สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทเลยนะ ถือว่า ราย ได้ดีอะเดี๋ยวพาไปดูนะคะฟาร์มอ้น เฮ้ยบางคนไม่รู้จักอะตัว อ้นเป็นยังไง
ตั้งอยู่ที่ตำบลภูเรือจังหวัดเลยเลยนะคะ
ไปพบกับเจ้าของก่อนเนอะก่อนที่จะไปดูเจ้าอ้นนะ
เจ้าของชื่อว่าคุณชาวลิศธมเจริญอายุสี่สิบสองปี
เจ้าของฟาร์มเขาเปิดธุรกิจเลี้ยงตัวอ้นสร้างรายได้เสริม
คุณดูนี่ อ้นมาอ้นมา มาแล้ว
ตัวมันเริ่มเลยค่ะ ตัวใหญ่เนอะแล้วน่ารักด้วยอะ
คือคุณชาวลิศเขาบอกว่าปัจจุบันเขาเปิดฟาร์มตัวอ้นอย่างนี้
มาถึงสามปีแล้วนะตอนนี้มีบ่ออ้นเนี่ยที่เลี้ยงไว้เนี่ยสี่สิบบ่อนะคะ
และมีจำนวนตัวอ้น หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวแล้ว
เหตุผลที่นายชาวลิตตัดสินใจมาเลี้ยงตัวอ้นเพราะว่า
คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ตัวอ้นกำลังเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ได้รับความนิยม
ทำให้แบบเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
และเขาเห็นช่องทางในการทำเงินจากสัตว์ชนิดนี้
เขาก็เลยตัดสินใจมาเลี้ยงเลย
ขั้นตอนการเลี้ยงตัวอ้นก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่หลายคนคิดด้วยนะคะ
เพียงแค่เราต้องซื้อพ่อพันธุ์ก่อนใช่ไหม
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซื้อมาจากฟาร์มอื่นถูกไหมคะ
แล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ในบ่อปูนซีเมนแบบนี้
เลี้ยงด้วยอะไรบ้าง อ้อย ข้าวโพดไผ่แล้วก็หัวอาหารสุนัข อะไร อืม
ตัวอ้นก็จะโตไวขึ้นและออกลูกเร็วขึ้น
เห็นลูกจิ๋วตะกี้ไหมเห็นเหมือนลูกหนูเล็กเหมือนกันนะ
อารมณ์ว่าเป็นหนูนั่นแหละแต่พอโต มามันกลายเป็นหนูยักษ์ ใช่ เป็นหนู ยักษ์
ใช่แต่คุณดูดิ เหมือนหนูแฮมสเตอร์เหมือนอะไรอย่างนี้ไหม ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ ดูตัวน้อย แต่มันดูน่ารักนะ
พอตัวอ้นออกลูกแบบนี้ก็จะต้องแยกลูกของมันนะคะออกไปใส่ไว้ในบ่ออื่นนะคะ
แล้วก็เลี้ยงลูกต่อไปจนครบสองเดือนให้มีน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัม
ถึงจะสามารถขายได้เนอะทางฟาร์มเขาจะขายเป็นคู่นะคะ
ราคาคู่ละ สี่พัน บาท คุณเดือนหนึ่งอะรายได้อะโหเขาเขาบอกว่ามีรายได้เข้ามา สองหมื่นถึงสามหมื่น บาทเลยนะ โอ้
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าตัวอ้นเป็นสัตว์ที่ไม่ได้นิยมเอามาบริโภคนะ
แต่เขาจะเลี้ยงเอาไว้ดูเล่นมากกว่าเลี้ยงเอาไว้เพื่อความสวยงาม

คือเขาบอกว่ามันนิสัยมันน่ารักมันเหมือนคนเลี้ยงกระต่ายอะไรอย่างนี้
หนูเลี้ยงกระต่ายไม่ดุเลี้ยงง่ายแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ดีในช่วงนี้
ก็ใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้ก็ลองศึกษาหาข้อมูลกันดู
หรือว่าสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ติดต่อไปที่ฟาร์มของเขาได้

ยักษ์ หนูที่ตัวแบบตัวใหญ่